เขาบอกว่าที่หมู่บ้านในตระมันไม่มีน้ำไม่มี ไฟ เออ

แล้วอย่างมีประวัติเป็นทหารพรานมาก่อนด้วย

แต่ถามว่าตอนนี้เขาอยากได้ตัวขนาดไหนคุณผู้ชม

ระดมกำลังมาขนาดไหนคุณผู้ชมฮะ

เขาใช้ตำรวจทั้งของจังหวัดพัทธลุง

สองร้อยนาย ตีโอบเลย

ในพื้นที่บ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
แล้วก็เป็นรอยต่ออำเภอตะหมดจังหวัดพัทธลุงด้วย

เขาช้าง มีชุดเสือดำภาคเก้าจะกระชับพื้นที่
แล้วจะตั้งจุดตรวจค้นรถยนต์เลยคันไหนขับมานะ
รอบอ่างเก็บน้ำคลองหัวเขาช้างเนี่ยโดนตรวจเลย
ตอนนี้ตำรวจก็ยังคาดว่าเสียแป้ง

ยังไม่ได้ไปไหนครับ จริงเหรอ?
เขาเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ขณะที่ตำรวจพัทลุงตั้งจุดตรวจจุดสกัด อ๋อ
เพื่อปิดเส้นทางเข้าออกจุดเชื่อมต่อสี่อำเภอคือ
อำเภอตะโหมดอำเภอกงหราอำเภอป่าบอนและอำเภอศรีนครินทร์
ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อบ้านตระ เทือกเขาบรรทัดครับ
ที่ทำแบบนี้เพื่อจะปิดเส้นทางไม่ให้เสียแป้งหลบหนี
แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจค้นรถแล้วก็ค้นบุคคลเป้าหมายต้องสงสัย
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ควบคู่กับการเข้าปิดล้อมเทือกเขาบรรทัดด้วย
แต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมก็มีอุปสรรคต่อชุดไล่ล่า
นักโทษแป้งเพราะว่าโอ้โหดูสิคุณผู้ชมฝนตกหนักอะ
ท้องฟ้าเหนือบ้านตระนี่มืดครึ้มอยู่ตลอดเวลาเลย
มันก็กระทบกับทัศนวิสัยครับ
ชาวบ้านยังสังเกตจากน้ำปลาปลาภูเขาที่ไหลมาจากเขาบรรทัศน์เนี่ย

แต่ก็ยืนยันว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่บ้านตระแน่นอน
ด้านนายอำเภอตะโหมดก็เรียกประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
เพื่อห้ามไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่เขาบรรทัศน์ในเขตพื้นที่อำเภอตะโหมด

โดยเฉพาะชาวบ้านที่เข้าไปกรีดยางในตอนกลางคืน
เพราะอะไรกลัวว่าจะเป็นอุปสรรคต่อ
หากพบนักโทษแป้งหรือว่าบุคคลแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่เนี่ย
ขอเลยนะรีบแจ้งตำรวจโดยทันทีเลย
แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
สุขวิมลก็ยืนยันว่าการยิงปะทะเมื่อ แปด พฤศจิกายน
ยังไม่มีการวิสามันนักโทษแป้ง
ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังญาติพี่น้องของนักโทษแป้งครับ
หากมีการติดต่อไปเนี่ยนะ ขอให้ เกลี้ยกล่อมนักโทษแป้งมามอบตัวเถอะ
ในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ย

แต่หากนักโทษแป้งยังไม่ยอมมอบตัว
แล้วยังมาดื้อนะยังยิงต่อสู้กับตำรวจเนี่ย
ก็จะเป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายเพิ่มเติมอีก
เพราะไม่มีนโยบายให้วิสามันผู้ต้องหาใด
ขอให้ญาติพี่น้องผู้ต้องหาเนี่ยสบายใจได้ครับ
นี่คือตำรวจเชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่
อดีตอธิบดีกรมป่าไม้ก็บอกเลยบอกว่าเรื่องนี้
อดีตอธิบดีกรมอุทยานนะนะคือบอกว่าครับครับ ครับ
ถ้าเกิดคนมีตังค์แล้วเขาไปเตรียมการเอาไว้อยู่แล้ว
เขาต้องคิดแผนสำหรับถ้าเกิดเจอตำรวจบุกแล้วเขาต้องหนีอยู่แล้ว
ใครจะอยู่เป็นเป้านิ่งในป่าให้โดนจับเล่า

ไม่รู้มุมคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ายังไง
ว่ายังอยู่ในพื้นที่ป่าหรือว่าหนีไปแล้ว

ที่น้ำแข็งพูดเขาเรียกว่าทางหนีทีไล่

นักข่าวไปถามตำรวจไปถามชาวบ้านบ้านตระเนี่ย

ถามว่ามีข้อมูลเสียแป้งไหมเขาไม่ตอบหรอก
เขากลัวจะตายเขากลัวเสียแป้งจะตาย
แต่ถามว่าเสียแป้งเนี่ยคนใหม่ไหม
คนใหม่ไม่ถึงหน้าใหม่เข้าไปครั้งแรกไหม
ไม่ใช่นะครับเอาทำไมไม่ใช่อะ
เขามีขนำอยู่ที่นั่นไว้แล้ว
นี่ไงครับทางหนีทีไล่ที่น้ำแข็งว่า

นี่ขนำเสียแป้งนะมาปลูกทิ้งเอาไว้แล้ว
โอ้โหอยู่กลางป่าครับบ้านตระนะฮะ

ขนำเนี่ยสร้างนะครับเป็นเสาไม้หกต้นเฮ้ยนี่ทำแข็งแรงนี่
โอ้โหเนี่ยครับแล้วสร้างด้วยไม้หลังคาสีฟ้าสวยเชียว
มีห้องพักสองห้องแข็งแรงมั่นคง
ดีกว่าขนำคนแถวนั้นเอางี้ดีกว่า
ชาวบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับบอกว่าเสียแป้งเนี่ย
น่าจะมีสวนยางอยู่แถวนี้ด้วยนะแต่ไม่รู้หรอกกี่ไร่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เพราะว่าไม่งั้นคงไม่มาสร้างขนามเอาไว้หรอกคุณผู้ชมดูสิครับ
นี่ครับ นี่มันเรียกขนำหรอก ขนำคือกระท่อมกระต๊อบนี่มันบ้านหลังนึงโอ้ โห
อย่างกับเรือนไทยเลย โอ้โหแล้วสร้างไม้ดีด้วยเห็นไหมน่ะ
นี่แหละครับ คือ ตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่า ก็ไม่เห็นนะ
เห็นเสียแป้งมาอยู่ที่ขนำหรอกเพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าตำรวจตามล่าอยู่
ถ้ามาอยู่บ้านนี้ก็คงจะถูกจับได้น่าจะไปอยู่จุดอื่น
จุดอื่นตรงไหนบ้างอะคุณผู้ชมครับหนึ่งในนั้นคือขนำของในพริก
ในพริกเนี่ยนะครับเขาก็มีขนำอยู่ในสวนยางพารา
ห่างจากขนำของเสียแป้งไปประมาณสักสี่ถึงห้ากิโลเมตร
สร้างด้วยไม้เหมือนกันหลังใหญ่เหมือนกันนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าหรือว่าสร้างได้ดีเท่าของเสียแป้งเขานะ
เนี่ย คุณผู้ชม คือมีเสื้อผ้าของชาวบ้านตากอยู่นะครับ
อยู่อยู่ริมระเบียงในพริกเนี่ยให้การกับตำรวจว่านะครับ
เนี่ยเขามาขอพักค้างอยู่ที่ขนำเนี่ยคืนนึง
นี่แหละครับเขานี่ใครอะ เขาเนี่ยใครนะ
มาขอพักอยู่คืนหนึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับก็คือทางหนีทีไล่
ที่ก็รู้อยู่แล้วว่ามีการเตรียมการเอาไว้ฮะ แล้วเขาบอกว่าตรงนี้ดินแดนตรงหมู่บ้านตระ
หรือว่าหมู่บ้านในตระเนี่ยบางคน ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะบอกว่าจะรู้กันว่าตรงนี้เป็นดินแดนแห่งโจรผู้ร้าย ฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเสือใบอะจอมโจรใช่จอมโจรยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
ก็หนีมามาอยู่ตรงนี้อย่างมหาจันทร์ขุนจนที่ยิ่งใหญ่ในอดีตเอาก็อยู่ตรงนี้
ก็จำที่พี่พูดเมื่อวานได้ไหมล่ะคือโจรเนี่ยนะครับ คนร้ายหรือหนีเข้าป่า
เสือเสือชื่อดังในภาคใต้เนี่ยเขาก่อเหตุหนีเข้าป่า
ใช่แล้วนี่แหละตรงนี้รวมถึงตั้งแต่สมัยคอมมิวนิสต์
ก็หนีเข้ามาอยู่ตรงนี้แต่ทีนี้คุณผู้ชมข่าวนี้ที่เราต้องตามแล้วเราต้องดูต่อเนี่ย
เพราะอะไรนักข่าวนะได้ไปคุยกับญาติของปายปายจำได้ไหม
ที่โดนฟันทำอาหารใช่ไหมแล้วโดนฟันมีดบาดแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วโดนจับได้อะ คือญาติของปายเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าตอนที่เสียแป้งหลบหนีไปยังบ้านตระเนี่ย
มาอาศัยบ้านชาวบ้านขอขอข้าวกินสักมื้อหนึ่งนะแล้วเราไปคุยกับใคร
เราไปคุยกับยายขิมเรียกเรียกแบบนี้ละกันยายขิมอายุเกือบแปดสิบแล้วค่ะ
ยายขิมเนี่ยเป็นญาติของในปายยายปายเนี่ยเป็นเป็นหลานยายใช่ไหม
ใช่จ้ะก็มีศักดิ์เป็นหลานฉันนี่แหละแล้วยายขิมเล่าให้ฟังว่าโอ้
หลังจากที่ปายน่ะกลับมาจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลพัทลุงเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกาเนี่ย
ฉันก็เข้าไปดูหลานก็เห็นมันมีผ้าพันแผลที่มือซ้ายไว้ก็มันไปเกิดอุบัติเหตุ
ไอ้ที่เราบอกว่ามีดบาดมีดบาดเนี่ยคุณผู้ชมยายขิมบอกว่าปายน่ะมันไปผ่าฟืน
มีดพระน่ะพลาดไปโดนมือซ้ายและเอ็นขาด เลือดไหลไม่หยุดเลย โอ้
ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลคือมัน
ไม่ใช่แค่มีดบาดแบบจิ๊บเดียวนะเพราะว่าตอนแรกเราก็แบบเฮ้ย
ไม่งั้นแบบจะตายน้ำตื้นนี่มีดบาดนิด เดียวไปหาหมอทำไมนี่ค่ะเห็นอาการเขาไหม อืม
เขาเยอะนะ เรื่องที่ไปเจอเสียแป้งเนี่ย ปายเนี่ยเล่าให้ยายฟัง
ว่าช่วงเย็นวันหนึ่งปลายเดือนตุลาหลังจากที่มีข่าวเสียแป้งหลบหนีนั่นแหละ
ปายกับพี่ชายเนี่ยกำลังเดินทางกลับจากกรีดยางจะไปขนำที่บ้านตระนี่แหละ
จังหวะนั้นน่ะปายเห็นผู้ชายท้วมคนหนึ่งอยู่ใต้ถุนขนำ
แล้วมีปืนติดตัวด้วยนะไปจำได้เลยว่านี่คือเสียแป้ง
เพราะว่าปกติเนี่ยเสียแป้งก็มีขนำอยู่ที่บ้านตระนานแล้ว
แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยหูปายตกใจมากนะ

พอเห็นปั๊บขยี้ตาดูเฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าฉันตาฝาดป่ะเนี่ย
แล้วพอขยี้ตาดูอ้าวไม่ได้ตาฝาดนั่นคือเสียแป้งจริง
พอปายเดินเข้าไปหาปั๊บเนี่ย
คำแรกที่เสียแป้งพูดนะ ขอข้าวกินสักมื้อดิ
พี่ชายของปายรู้จักกับเสียแป้ง
เพราะว่าก็เป็นคนบ้านเดียวกันก็หุงหา
หากับข้าวให้กินไม่ได้ถามอะไรเสียแป้งนะ
เพราะว่ากลัวไงนะตอนนั้นเกิดถามเสียแป้งมีปืนด้วย

แล้วหลังจากเสียแป้งกินข้าวเสร็จปั๊บ
มีพักพวกเสียแป้งสองคน
มากับปืนสามกระบอกมาพาตัวเสียแป้งออกไปจากบ้านตระ
แล้วยังชวนปายให้เข้าป่าไปด้วย
ก็พาไป ก็เลยไปด้วยกันแล้วก็มีหมาตัวหนึ่ง
หลังจากนั้นสี่คนสี่คนมีใครบ้างอะ
มีเสียแป้งมีลูกน้องสองคนมีในปาย
แล้วก็บวกหมาอีกตัวหนึ่งก็เดินออกจากขนำไป
ทีนี้ตอนหาฟืนหุงหาอาหารในป่าเนี่ย
ในปายเนี่ยโดนโดนอะไรอะตอนที่ผ่าฟื้นอะ
แล้วโดนเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
ก็เลยต้องออกจากป่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นปายก็เลยไม่ได้เจอเสียแป้ง
แล้วหมาที่ส่งเสียงเห่าตอนตำรวจเข้าไปจับกุม

นิสัยของหมาตัวนี้มันจะเห่าเวลาเจอคน

ตอนที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บุกเข้ามา
แล้วหมามันเห่าก่อนก็เลยมีการยิงปะทะ
ยายขิมขอความเป็นธรรมให้ปายหลานชายนะ

ปายไม่ได้เต็มใจพาเสียแป้งหนีเลย

อันนี้ก็น่าจะใช้ได้นะตกกระดายพลอยโจรนะ
ไปตึงแก่คำเรียกมันก็ยี่ตาเลยว่าเมื่อได้โลกมันปนานแล้ว เอ็นหนังอยู่คนเดียว หนังคนเดียว มันมันแต่ต้นมาเนี่ยตึงก็ว่า ก็มา
ว่าไอ้ ก็กินข้าวตักเบอร์ไอ้มันอุ้งข้าวควันไม้ป้าไม้ต่ำอุ้งข้าวปรุงงานแบบนี้นะ
ก็ตึงก็ มันจับหมมือ
ก็มันเจ็บมากเลือดไม่อดเลย

มีไม้ปลายนี่เลยไปดูไป

โอ้ไปจากนู้จากซาหนุ่มเหมือนซาหนู

เออคือก็ต้องต้องตามกันต่อ
คืออย่างพี่กั้งนักข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายเชียน

ก็คือคนที่บอกว่าพาเสียแป้งไปส่งที่บ้านตระ
แล้วก็เป็นคนที่นำทางไปยังขนำของในพริก
ใน พริกนี่คือมีขนำอยู่ในบ้านตระอีกที่หนึ่งถูกไหมครับ

แต่ตอนที่นักข่าวไปถึงเนี่ยคนนี้คือคือ
อนายเชียนนะคะ
พอไปถึงปั๊บเนี่ยในเชียนไม่อยู่บ้าน

แล้วก็ประตูบ้านก็ปิดล็อกเงียบด้วย
นี่ค่ะเห็นไหมมอเตอร์ไซค์จอดอยู่

นี่แหละไปพยายามหาข้อมูลมาทั้งหมด